คุณผู้ชมคะวันนี้มันมีประเด็นทางการเมืองที่น่าสนใจอยู่เรื่องหนึ่ง
ก็คือกรณีพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพักเสรีรวมไทย
ได้ให้สัมภาษณ์ผ่านรายการของคุณสรยุทธ์สุทัศนจินดานะคะ
บอกว่าได้รับการไหว้วานจากทางพรรคก้าวไกล
คือใช้คำนี้นะคะว่าทางพักก้าวไกลเนี่ยขอให้ไปพูดคุยกับทางพักประชาธิปัตย์
และพักชาติไทยพัฒนาให้สนับสนุนพรรคก้าวไกล
แต่การสนับสนุนที่ว่านี้เนี่ยในลักษณะที่ว่าให้มาโหวตให้คุณพิธาจากก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรี
หรือให้มาร่วมรัฐบาล
ตรงนี้เนี่ยคุณเสรีพิสุทธิ์บอกว่าก็ไปคุยกันอยู่
ตอนนี้กำลังพูดคุยกันอยู่กำลังรอคำตอบอยู่จากทางสองพักนี้
ระหว่างรอคำตอบนักข่าวก็ไปถามเลยค่ะ
ไปถามทางพักชาติไทยพัฒนาถามทางหัวหน้าพักนะคะคุณวราวุฒิศิลปะอาชา
ก็ยอมรับว่าจริงท่านเสรีพิสุทธิ์ติดต่อมาจริง
บอกว่าช่วงสายเมื่อวานพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์โทรศัพท์มาหาค่ะ
ไม่ได้แค่ขอให้โหวตให้คุณพิทาเป็นนายกนะคะ
ขอให้เข้าร่วมรัฐบาลเลยนะคะ
ทางด้านคุณวราวุฒิบอกว่ายังให้คำตอบไม่ได้
ต้องนำเรื่องนี้เข้าหารือกันในที่ประชุมกับทางกรรมการบริหารพักและสมาชิกพักก่อน
แต่ขอย้ำว่าแนวทางของพรรคชาติไทยพัฒนาคือไม่แตะต้องเรื่องของการแก้ไขมาตราหนึ่งหนึ่งสองค่ะ
ถ้าพรรคก้าวไกลยังไม่ยอมถอยเรื่องนี้ก็คงจะร่วมงานกันไม่ได้
ส่วนการโหวตนายกรัฐมนตรีครั้งที่สองต้องรอดูก่อนนะคะ ว่าจะ เป็นอย่างไร พูดคุยเพื่อ ให้ท
จะเสนอยัตติเดิมได้หรือไม่
ซึ่งคุณวราวุฒิบอกแบบนี้เลยนะคะว่าครั้งนี้ จะไม่งดออกเสียงนะ
ครั้งที่แล้วครั้งแรกคืองดออกเสียงหมดเลยใช่ไหมคะ
ครั้งนี้จะไม่งดออกเสียงงั้นหมายความว่าก็มีสองทาง
จะเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบฟังเสียงคุณวราวุฒิค่ะ การส่งเทียบเชิญมายังพรรคชาติไทยพัฒนานะครับจากทางพรรคก้าวไกลอยากจะขอให้พิจารณาเข้าร่วมรัฐบาลนะครับซึ่งทางผม
ก็บอกว่าเรื่องใหญ่อย่างนี้เนี่ยตัวผมเองผมไม่สามารถตอบรับได้ทันทีคงต้องขอนำเอาเข้าที่ประชุมพรรค
แล้วก็หารือกับสอสอในพักก่อน
ว่าแนวทางของพวกเรานั้นเนี่ยมีความคิดเห็นเป็นอย่างไร
แต่ว่าคุณผู้ชมคะทางหัวหน้าพักเพื่อไทย
ในแพทย์ชนน่านศรีแก้วบอกว่า
การไปทาบทามสองพักการเมืองนี้เพื่อมาร่วมรัฐบาล
ไม่ได้เป็นมติของแปดพรรคร่วมรัฐบาล
สงสัยเป็นความเห็นของพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์

โทรไปเทียบเชิญเป็นการส่วนตัวหรือเปล่า
ซึ่งทางพักเองก็ไม่ได้มีการเริ่มดำเนินการในประเด็นนี้
เป็นความเห็นของของท่านหัวหน้า พรรคเสรีรวมไทยนะครับ
ไม่ได้เป็นความเห็นของที่ประชุมแปดพักร่วม
เรายังไม่ได้ยกประเด็นนี้ขึ้นมาหารือกันนะครับ
แล้วพรรคแกนนำเองเขาก็ไม่ได้เป็นผู้เริ่มการในเรื่องนี้
ล่าสุดคุณพิธาเพิ่งให้สัมภาษณ์ก็บอกว่าก็

แต่ยังไม่ได้เชิญใครเข้าร่วมรัฐบาลเพิ่มเติม
บอกว่าเป็นการแลกเปลี่ยนความคิดเห็นทางการเมืองเฉย
ยกเว้นพักลุงยกเว้นสองพักลุงจะสองพักหรือหนึ่งพักอะไรก็แล้วแต่
แต่ทีนี้เนี่ย ใครให้พลเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท ที่ต้องการจะเรียน

คุณสิริกัญญาตันสกุลรองหัวหน้าพักเก้าไกลนะครับ
บอกว่าการทาบทามพักอื่นร่วมรัฐบาลเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกันว่าใครในพัก
ติดต่อให้พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์

รับว่าหากได้มาร่วมรัฐบาลจริงก็เป็นผลดี
และคงช่วยเติมคะแนนเสียงให้พักก้าวไกล
ได้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบหกเสียงง่ายขึ้น
อันนี้คือการโหวตนายกนะฮะ
แต่ทีนี้เมื่อสักครู่นี้คุณวราวุฒิบอก
เรื่องหนึ่งหนึ่งสองนี่สำคัญมากถ้ามีก็คือไม่เอา

แต่คุณสิริกัญญาก็ยืนยันเหมือนเดิมนะครับ
บอกว่าถ้าใครจะมาร่วมรัฐบาลกับพรรคก้าวไกล

หากพักก้าวไกลยังเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลอยู่
ยืนยันว่าไม่ถอยเรื่องนี้อย่างแน่นอน
ไม่ทราบเรื่องเลยค่ะว่าใครเป็นคนที่ไปขอให้ท่านเสรีไปต่อสายนะคะไม่ไม่ทราบเรื่องเลยก็คงจะช่วยเติมเสียงให้ให้เราได้ถึงได้ง่ายขึ้นค่ะถึงสามเจ็ดหกได้ง่ายขึ้นก็ถ้าเป็นเงื่อนไขนั้นก็คงจะไม่ได้มาเข้าร่วมรัฐบาลกับที่ทางก้าวไกลเป็นคนเป็นแกนนำจัดตั้งอยู่แล้วค่ะ อืม ตกลงยังไง ก็ยังยืนยันเหมือนเดิม เมื่อกี้คุณพิธาก็ยืนยันนะฮะว่าหนึ่งหนึ่ง สองยังไงก้าวไกลก็ก็ไม่ลดเพดานแล้วก็ไม่เลิกเรื่องนี้นะฮะ ค่ะ ตกลงแล้วใครให้ท่านเส